คุณผู้ชมฮะคนที่รักสุนัขที่เลี้ยงไว้นะฮะคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยก็ แหมรักดั่งดวงใจเหมือนกัน พอเจ้าสุนัขของเราหายไปเราก็ต้องตามหานะครับแล้วก็ผู้ชายคนนี้คือสุนัขของเขาหายไปเขาก็เลยตั้งรางวัลในการที่ใครสามารถที่จะตามหาแจ้งเบาะแสได้เนี่ยให้เลยหนึ่งแสนบาท ถามว่าสุดท้ายเจอหรค่ะ ใช่ค่ะ โอ้โฮ อืม ค่ะือยัง เจอแล้วนะฮะเจ้าสุนัขชื่อว่า
ว่าตัวนี้แหมน่ารักตาโตหูกลางเลย เจ้าแรมโบ้เอ๊ะ ทำไมชื่อกับสัดส่วนเนี่ย เออ แต่จิ๋วเดียวนะฮะ แต่เจ้าแรมโบ้เนี่ยอายุเยอะแล้ว สิบสี่ ปีแล้วนะครับ เป็นสุนัขเพศผู้พันธุ์ชิวาว่า มีจุดสังเกตตรงใบหูคือจะมีรอยแชื่อว่าเจ้าแรมโบ้ อืม ดูดูตัวใหญ่ดูน่าเกรงขามใช่ไหมแต่จริงๆตัวจิ้วเดียวอย่างเงี้ย ค่ะ ผลเป็นสีขาว แล้วก็เขาจะใส่สร้อยสีทองที่คอนะครับ คุณจินเจ้าของเนี่ยนำภาพนี้มาโพสต์ประกาศตามหาใน Facebook พร้อมกับให้ข้อมูลบอกว่าเจ้าค่ะ

คลับคล้ายคลับคลาเหมือนเจ้าแรมโบ้เลยอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแถวแถวคลองแปดนะครับน่าจะเป็นจุดที่เนี่ยเป็นการไปจ่ายค่าน้ำประปาที่คลองแปดนะครับคุณ โดยคนที่ดูแลเจ้าแรมโบ้ไว้เนี่ยเป็นคุณป้าครับเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวสองคนคุณป้าเล่าให้ฟังบอกว่าเจ้าสุนัขตัวนี้วิ่งเข้ามาในร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลยจับไว้เพราะว่ามันตัวเล็อืม กนิดเดียวแล้วก็กลัวหมาใหญ่แถวนี้มันจะ
ลูกค้าที่มานั่งทานก๋วยเตี๋ยวเห็นและจำได้บอกเอ๊ะ คลับคล้ายคลับคาเขามีคนโพสต์ตามหาในโลกโซเชียลทีนี้ฮะก็เลยโทรติดต่อคุณจินซึ่งเป็นเจ้าของให้มาดูตัวหน่อยแล้วปรากฏว่าจริงๆด้วยนะฮะเป็นเจ้าแรมโบ้จริงๆนะครับเมื่อคุณจินและเจ้าแรมโบ้เจอกันแหม ดีใจฮะดีใจเจ้าแรมโบ้กระดิกหางไม่หยุดเลยเจอเจ้าของแล้วนะฮะขณะที่เจ้าของเนี่ยน้ำตาคลอด้วยความดีใจคุณผู้ชมไปดูภาพตอน

นะโม โอ้

เดี๋ยวหนูขอใหม่

หมาใคร
ถ้าคุณน้าไม่เอาตังค์งั้นหนูสั่งก๋วยเตี๋ยวละกัน

พี่โบ เสียงหลงเลยนะฮะ
แล้วก็พี่โบ้ก็หางกระดิกใหญ่เลยนะครับ
แต่ทีนี้กรณีหนึ่งแล้วคือเจอพี่โบ้แล้วนะครับ
แต่อีกกรณีหนึ่งตามสัญญิงสัญญาไว้นะ

ใครที่เจอใครแจ้งเบาะแสได้จะให้หนึ่งแสนบาทนะครับ
ก็คุยกับคุณป้าที่เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นานเหมือนกัน

เจอสุนัขแบบนี้ป้าก็ต้องดูแลไว้แหละนะครับ

แล้วก็ตอนแรกคุณจินบอกว่า
คุณป้าแสนบาทให้คุณป้า

ที่เป็นคนโทรแจ้งคนละสามหมื่นบาทนะ
แต่คุณป้าบอกว่าไม่รับจริง

งั้นขอแลกเปลี่ยนเป็นการเหมาก๋วยเตี๋ยวเจ็ดวันแล้วกัน

เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจของคุณป้าทั้งสองท่านนะฮะ